ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข

เพราะว่าจู่เราก็เจอยานัดกาวจุก

ยานัทอันนี้มันสับปะรดมันใช่ยานัทที่ไหนเหรอ
อย่านัดก็คือสับปะรดภาษาใต้นะคะที่นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่คนนะคะที่มีเก้ายอด
แต่ว่าสับปะรดก็มีเก้ายอดเหมือนกัน
นับนับดูนับดูค่ะคุณนับ

คือเหมือนจะรู้งานจู่ก็โผล่มาช่วงนี้
ก่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาลไม่กี่วันเท่านั้นเองนะ
ตั้งใจฟังกันให้ดีนะคุณผู้ชม
ปะรดลูกนี้นะคะเกิดขึ้นที่สวนของบ้านเลขที่

เป็นบ้านของนายสมชายเอียดเกลี้ยงอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตัวเองก็แปลกใจมากนะ
พอไปดูแล้วก็พบว่าสับปะรดที่ปลูกไว้มีจุกเนี่ยโผล่ออกมา
ต้นหนึ่งมีแปดจุกต้นหนึ่งมีเก้าจุกอย่างนี้
เรื่องนี้ก็เลยโด่งดังไกลไปถึงหูเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ
ก็เข้าแถวเรียงรายกันย่างกรายเข้ามาที่สวนมากมาย
ไม่ได้มาขอสับปะรดกินนะคุณ
มาทำอะไร มานับว่ามีแปดมีเก้ายอดจริงหรือเปล่านะคะ
ก็จะได้ดูให้รู้กับตาเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
โหยังไม่เคยเจอเหมือนกันเนอะ
ยังไม่เคยเห็นปกติแล้วจะเจอแต่กล้วยประหลาดบ้าง
จอมปลวกบ้างมะพร้าวบ้างใช่ไหมคะสับปะรดอะอย่านัดอะอย่านัดอย่านัดก็มา เออไม่น่าเชื่อเหมือนกัน